ของเธอนะคะ ตั้งแต่เข้ารับการรักษาเป็นระยะเวลาเนี่ยหกวันเต็ม มีดังนี้ค่ะเดี๋ยวเรา
ไปไล่เรียงกันเลยนะคะ ไปดูไทม์ไลน์กันจ้า

วันที่สามก็คือวันที่ยี่สิบสองมีนาคมเนี่ย
วันต่อมาค่ะ ยี่สิบสาม มีนาคม เริ่มมีน้ำมูก แล้วก็คัดจมูก
ส่วนวันที่ห้าค่ะที่แอดมิตรนะคะเธอบอกว่าเริ่มจิตตกแล้ว

แต่คิดว่าเออน่าจะมาจากฤทธิ์มึนยาหรือเปล่า
ลดน้ำมูกที่เธอทานไปนะคะแล้วก็ยาแก้ไอร่วมด้วย
แล้วก็อาการล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ
วันที่หกของการรักษาเสมหะและน้ำมูกลดลงแล้วนะคะ
โดยน้องแพรวาค่ะก็ทวีปตอบกลับนะคะ
แฟนคลับนะที่เข้ามาถามอาการอื่นนะคะ
บอกว่าผลเอ็กซาเรย์ปอดเนี่ยก็ยังคงไม่พบเชื้อ
แล้วก็ไม่มีไข้เลยสักวันเดียวค่ะ
แล้วก็คุณหมอยังรักษาตามอาการนะคะ
ยังไม่ได้ทานยาต้านไวรัสค่ะ
อันนี้เป็นอาการอัปเดตนะคะที่น้องได้เล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
วันต่อวันเลยนะคะยังไงต้องเป็นกำลังใจให้น้องนะ
แต่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ตอนแรกแพรวาบอกว่าตัวเธอ
ไม่ได้มีอาการเหมือนแบบว่าไวรัสลงปอด
ตอนนี้ก็ยังตรวจว่ายังไม่พบเชื้อที่ปอดนะ
มีอาการแค่บริเวณที่โพรงจมูกแล้วก็มีเสมหะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องแพลวาแล้วกันคุณผู้ชมแต่ต้องบอก